ไปดูหนุ่มเทศบาลหัวร้อนนะครับถือไฟแชคมาเลยพร้อมกับน้ำมัน
ราดใส่ หัวหน้าฝ่ายส่งเสริมการศึกษาหวังจะเผาทั้งเป็น
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิด เดินเข้าไปราดแบบซึ่งซึ่งหน้าแบบนี้เลยอะ
คนอื่นก็อยู่เยอะแยะ ในช่วงเวลาทำงานพอดีภาพกล้องวงจรปิด
จับภาพไว้ได้ถึงแม้จะมีดอกไม้บังเอาไว้อยู่แต่เพื่อนร่วมงานพยานประจักษ์พยาน
เห็นชัดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดในเทศบาลตำบล
นาโศกอำเภอเมืองมุกดาหารบันทึกวินาทีผู้ชายที่เป็นพนักงานการประปา
ถือมีดยาวประมาณสักห้าสิบเมตรนะครับถือมีดมาแบบนี้เนี่ย
ใครจะกล้าไปยุ่งล่ะครับแล้วมาพร้อมกับน้ำมันเครื่องและไฟแช็กสาดไปที่หัวหน้าฝ่าย
ส่งเสริมการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมหวังจะจุดไฟเผาทั้งเป็น
ไม่รู้ว่าตั้งใจเต็มที่ขนาดไหน ไปเจ็บแค้นเครื่องโกรธอะไรกันมา ถูกต้องครับ
ไปถามคนนี้ครับนางสาวพลอยประพัฒน์เมธีพัฒนานันผู้เสียหาย
เล่าว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่แปดมกราคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ผู้ก่อเหตุคือนายสุรดิตอุระอายุ สี่สิบเอ็ด ปีเป็นตำแหน่งพนักงานประปาปฏิบัติงาน
มาที่ห้องทำงานแล้วใช้น้ำมันเครื่องที่เตรียมมาเนี่ยสาดเข้าไปที่บริเวณหน้าและลำตัวของเธอ
เธอเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับพร้อมกับด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคาย
อย่างที่บอกครับในมือก็ถือมีดยาวมาเลยนะพร้อมกับไฟแชค
เธอเล่าให้ฟังเพิ่มเติมแบบนี้ว่าเหตุที่เขาก่อมาเนี่ยมันน่าจะมีปัญหาอย่างอื่นมาก่อน
เพราะว่าที่ผ่านมาชายคนนี้ก่อเหตุมาแล้วหลายครั้งนะครับกับคนอื่นก็มีทั้งชกต่อยทำร้ายร่างกายประธานสภาเทศบาล
และทำร้ายร่างกายผู้อำนวยการกองช่างและผู้ช่วยช่างโยธาบาดเจ็บ

ก็คือแบบหัวร้อนมากไม่พอใจปะทะเลยพุ่งใส่เลย
ใช่ครับสาเหตุส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยมีพฤติกรรมต่อต้านผู้บังคับบัญชา
และไม่พอใจตนเองที่ทำงานได้รับความดีความชอบไป
โดยเฉพาะงานตรวจรับงานจ้างต่างที่ไม่มีชื่อของผู้ก่อเหตุ
ทำให้เกิดความไม่พอใจและเริ่มที่จะร้องเรียนทุกช่องทาง

นอกจากนี้คนที่มาติดต่องานเนี่ยมักจะถูกผู้ก่อเหตุคนนี้ด่าทอ
โดยไม่มีเหตุผลซึ่งมีการร้องเรียนมาแล้วหลายครั้งนะครับ
พกพาอาวุธมาทำงานทุกวันเป็นเวลาสองเดือน
ซึ่งผู้บังคับบัญชาอะไรก็ทำอะไรไม่ได้
แล้วก็ล่าสุดนะคะก็คือเป็นเรื่องของ
น่าจะเป็นประเด็นนี้ที่โดนฉันโดนทำร้าย
ก็คือว่าเขาได้ไปสืบมาว่าดิฉันเป็นตัวตั้งตัวตีในการ เอาเขาย้ายนะคะไปช่วยราชการ เออแบบนี้

เนี่ยผู้ก่อเหตุ
นี่ค่ะนี่ทีมข่าวของเรามีโอกาสไปพูดคุยกับผู้ก่อเหตุ
เขาก็ยอมรับบอกว่าก็สาดน้ำมันเครื่อง
ใส่นางสาวพลอยประพัดที่โต๊ะทำงานจริง

เพราะว่าเขาไม่พอใจที่ฝ่ายหญิงเนี่ยโพสต์เฟซบุ๊ก
แล้วก็มีการด่าทอทำให้เสียหายด้วย
ประกอบกับว่างานก่อสร้างถนนคอนกรีตในเทศบาล
พบเห็นการทุจริตก่อสร้างถนนคอสลนะครับ
ซึ่งประธานสภาและพี่ชายนายกเนี่ยได้มารับเหมาครับ
แล้วก็ผู้ที่ผมกระทำก็เป็นเพื่อนกันในเฟซบุ๊ก
แล้วก็มีการท้าทายด่าไปถึงบุพการีพ่อผมนะครับ
ผมทนไม่ได้ก็เลยเอาน้ำมันเครื่องมาสาดนะครับ

ประหลัดเทศบาลตำบลนาโศกนะคะนายสมพงศ์คนยืน
เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องรอผลตรวจสอบจากคณะกรรมการนะ
ถ้าใครมีความผิดก็ต้องว่ากันไปตามผิด
ทางเทศบาลไม่สามารถช่วยเหลือใครได้นะคะ
ถ้าหลักฐานปรากฏมายังไงก็ต้องว่ากันไปตามหลักฐาน

เพราะว่ามันมีคลิปจากกล้องวงจรปิด
คืออย่างหนึ่งที่ดูแล้วเนี่ยมันน่าสลดใจคือ

ใช่ คุณไปใช้กำลังประทุษร้ายผู้หญิง
หัวหน้านะเป็นผู้หญิงด้วยนะ
สาดน้ำมันใส่เขาแล้วถือไฟแชคไปพร้อมกับมีดอะ
คือเตรียมจะไปจุดไฟเผากันเลยทีเดียวนะ
อันตรายมากนะคะยังไงก็เดี๋ยวฝากเตือนกันอีกทีหนึ่งด้วยเรื่องนี้